มาค่ะคุณผู้ชมเจ้าของไร่แตงโมนะคะแจกแตงโมสายพันธุ์ใหม่ปันสุขในช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ
ให้คนชนบุรีนะคะแจกกันคนละสองลูกไปรับกันได้นะคะ
เจ้าของไร่นิชาค่ะ ดูหน่อยค่ะแตงโมแตงโมนี่ยินดีต้อนรับ
แจกปีใหม่เงี้ย เอาอยากแจกฮะอ๋อครับครับครับ พัน ใหม่เหรอ ก็อยาก แจกอะอยากแจกความสุขอะค่ะ อ๋อ
นี่ค่ะปันสุขสู่ชุมชนเขาใช้คำนี้เยอะมากนะคะ
เจ้าของฟาร์มแจกแตงโมฟรีของขวัญปีใหม่แบบนี้นะคะโอ้โห
แล้วแตงโมที่แจกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะชื่อว่าแตงโม โอฮิสมะ
อะไรนะอะไรนะ อีกทีดิ อ๋อมาจากญี่ปุ่นเหรอ? โอฮิสมะ
ใช่ค่ะแตงโมฮันนิมูลนะคะของนิชาฟาร์มเขาแจกกันจุดแรกเนี่ยก็คือ
ริมถนนบ้านบึงบ้านค่ายที่บ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
เตรียมไว้แจกให้กับชาวบ้านแบบนี้ค่ะคุณนิชาแก้วสุริยาเจ้าของฟาร์ม
แล้วก็เป็นผู้นำเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกแตงโมสายพันธุ์ใหม่
บอกว่าคืออยากแจกอะ อยากมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่
อยากให้ทุกคนได้ลิ้มลองผลไม้ไร้สารเคมีรสชาติดีก็เลยนำแตงโมสายพันธุ์ใหม่นี่แหละ
เนื้อแตงโมเนี่ยเขาบอกว่ามีสีส้มนะคะเอามาแจกให้กับชาวบ้านคนละสองลูก
นี่ใส่ถุงแจกกันไปแบบนี้เลยนะคะแจกกันตลอดทั้งวันแล้วก็จะแจกไปเรื่อย
จนกว่าจะหมดทางฟาร์มเตรียมไว้ไม่เยอะหรอก แปดพัน กิโลเอง แปด ตันค่ะ เท่าไหร่ฮะ แปด ตันเลยเหรอ โอ้โ ห
เตรียมไว้แจกแปดตันนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากลิ้มลองสายพันธุ์อื่นนะคะ
โดยเฉพาะสายพันธุเมลอนที่เป็นลูกเหลืองอันนั้นก็สามารถซื้อไปลิ้มลองกันได้นะคะ
หรือซื้อไปฝากไว้เป็นของฝากของขวัญได้ปีใหม่นะคะ
มกราคมปีหน้าที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าศาลากลางจังหวัด
ชนบุรีใครผ่านไปผ่านมาวันที่สองหน้าศาลากลางชนบุรีแวะ
ไปรับได้แตงโมสายพันธุ์ใหม่นะคะ ขับรถง่วงก็กิน
แตงโม กินบ้านจะสะดวกกว่า ค่ะ เอาไปดู